ความเชื่อข่าวแปลกข่าวเกี่ยวกับตัวเลขนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่ตำบลย่านารีอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีจุดนี้ก่อนหน้านี้ค่ะ
มีคนไปทำพิธีแล้วก็ทุบสารทิ้ง
พอทุบสารทิ้งแล้วนะคะสารเนี่ยก็กองอยู่ริมทาง
เขาบอกว่ามันเกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาว่า
มีกุมารไปเข้าฝันคนในพื้นที่

ในพิธีมีการส่องขันน้ำมนต์ด้วยไปดูกันค่ะ

เป็นการร่ายมนต์คาถาแล้วก็หยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์
ชาวบ้านมาร่วมพิธีกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
อกจากนี้ก็ต้องมาดูตัวเลขที่มันปรากฏอยู่ในขันน้ำมนต์
จากน้ำตาเทียนที่หยดลงไปเนี่ยนะคะ

ถ้างวดนี้ถูกจะสร้างสาลาให้กับกุมารที่ไปเข้าฝัน

เกิดจากคนที่เขาทำเพจล่าท้าผี
นำโดยอาจารย์ลือเขาไปทำพิธีค่ะ
ทุบสารพระภูมิเจ้าที่ทิ้งริมทางค่ะ
โดยอยากให้มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นขยะ

ชาวบ้านก่นด่าเลยไม่พอใจเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่บอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องมาทำลายมาลบหลู่กันแบบนี้

ชาวบ้านเขาไปพบแผ่นปูนที่ถูกทิ้งไว้แล้วเนี่ยนะ
ปรากฏลักษณะใบหน้าเด็กออกมา

แล้วก็บอกเห็นเลขปรากฏอยู่ตรงนั้นด้วย
สอบถามปู่เริง
ปู่เริงคือคนที่ไร่มนต์คาถาแล้วก็ทำพิธี
หยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
บอกว่ามีกุมารทองมาสื่อสารอยากให้ทำพิธีให้
บอกว่าตอนนี้ลำบากมากทรมานมากหิวมาก
เพราะว่าพอสารไม่มีแล้วไม่มีใครมากราบไหว้เลย

ค่ะ เขาติดต่อกุมาร เข้ามาสื่อสารแบบว่า

เพราะเขาไปถีบสารลงไปแล้วไงมันมีหลายอย่างเลยที่ถีบเขาลงไปอะ
เขาก็ร้อนแล้วเขาอยากจะมีที่อาศัยอยากจะให้ทำสารให้เขาอยู่

มันแบบว่าคล้ายจะว่า
ตัวเขาจะออกสีประกายออกสีนวล
เขาจะเป็นในรูปนี้แบบเขาใส่ชะดา

ชาวบ้านในพื้นที่ที่ไปร่วมงานเมื่อวานี้

เขาบอกว่าจริงแล้วตัวเขาก็ไม่ได้เชื่อมากนะ

แต่ว่าเมื่อวานไปร่วมพิธีด้วย

บอกว่ากระเบื้องปูนตรงฐานสารพระภูมิ
เห็นลักษณะคล้ายกับหน้าเด็กเลย
เขาบอกว่าตัวเลขที่เขาเห็นทั้งหมด

เออมันก็เห็นอยู่เนาะ

และตัวนี้เป็นวงกลม
ครึ่งวงกลมมาแบบนี้ใช่ไหมตัวนี้ตีเป็นเขาเห็นเป็นเลขหกก็ได้เป็นเลขศูนย์ก็ได้
แล้วตัวนี้มองจะชัดดูนี่เป็นเลขอะไรครับเนี่ยเห็นไหม สองนะตัวใหญ่ๆเนาะ ก็ห้าหกสอง ครับผม ครับผม ไม่มี